ไปที่เรื่องราวของวงการวอลเลย์บอลกันบ้างครับได้มีการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่นะครับ
ก้าวต่อไปเพื่อชัยชนะโดยทีมนักตบสาวไทยนั้นก็จะประเดิมชุดใหม่นี้ในการแข่งขัน
ชุดแข่งก็จะเป็นใช้ผ้าทอลายปีกนกอินทรีนะครับแสดงถึงความแข็งแกร่งความทรงพลังแล้วก็ความสง่างามครับ
เหมือนกับการก้าวไปข้างหน้าของทีมวอลเลย์บอลไทยที่ก็จะมีแต่ความมุ่งมั่นมีการมุ่งทะยานสู่เป้าหมายไม่ว่าจะพบเจอกับอุปสรรคใดๆครับ